เป็นเรื่องที่ชาวเน็ตชาวโลกโซเชียลเขากระหึ่มแชร์กันเลย
เขาบอกว่าโอ้โหสุดยอดกระตันยูผู้กำกับสุรินลาออก

ตำรวจเนี่ยกว่าจะไต่เต้าขึ้นมาได้
เขาใช้เวลานานมากนะคะในการทำผลงานต่างนานา
แต่ผู้กำกับหนุ่มคนนี้บอกว่า
ขอลาออกมาดูแลแม่ที่ชรา
เขาบอกว่าแม่เนี่ยสำคัญที่สุดเนี่ยเห็นไหม

ขอลาออกเพราะว่าอยากจะมามีหน้าที่

เป็นเฟซบุ๊คของพันธุ์ตำรวจเอกเจรสุปิระยะค่ะ
ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสุรินทร์
โพสต์อำลาเพื่อนข้าราชการตำรวจ
บอกว่าขอไปดูแลแม่ที่มีอายุมากแล้ว

ผมต้องลาออกเพราะมีภารกิจที่ให้ใครทำแทนไม่ได้

ผมถึงดวงดาวแล้วเพราะเลือกดาวที่อยู่ใกล้
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ
ลงนามเนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกเจรสุปิระยะ
แล้วก็โพสต์ภาพตัวเองในชุดข้าราชการ
กับโพสต์ภาพตัวเองที่ดูแลคุณแม่

ที่เขียนโพสต์ลาเพื่อนข้าราชการตำรวจในจังหวัดสุรินทร์ด้วยกันให้รับทราบเนี่ย

แล้วก็เข้ามาแชร์โพสต์ออกไปเยอะขนาดนี้

เคารพนับถือเนี่ยเขาก็โทรศัพท์มาให้กำลังใจทั้งวันเลย
เขาบอกว่าจริงแล้วตั้งใจจะลาออกจากราชการมาพักใหญ่แล้วล่ะ
เพราะว่าแม่เนี่ยอายุมากแล้วแล้วก็ป่วยด้วยชราภาพแล้วด้วย
ปีนี้คุณแม่ แปดสิบเก้า ปีแล้วค่ะ
คือไม่มีใครอยู่ดูแลคุณแม่เพราะว่าพี่ชายเองก็ต้องทำงาน
มีธุระเหมือนกันก็ไม่ค่อยมีเวลามาดูแลเต็มที่
ตัวเขาเองเนี่ยจะลางานมาดูแลแม่ก็
งานราชการแถมยังอยู่สืบสวนอีก

ใช่ค่ะก็คิดอยู่นานเอายังไงดี
สุดท้ายตัดสินใจลาออกจากราชการค่ะ
เขาเหลือเวลาราชการแค่สองปีเท่านั้นเองนะ

คิดแล้วคิดอีกพิจารณาถี่ถ้วนแล้ว
ออกเลยดีกว่ามีผลหนึ่งมีนาคม
อย่างที่เขาบอกถ้ารอเกษียณสองปีก็ไม่รู้ว่าจะเสียใจภายหลังไหม
นี่แหมมันก็ ค่อนข้างเยอะมากแล้วนะคะ

อาจจะคิดว่ามีเหตุผลอย่างอื่นด้วยหรือเปล่า

ไม่มีเลยเหตุผลของเขามีเพียงหนึ่งเดียว

แม่ของผู้กำกับเจรถูกรถชนขาหักค่ะ
ตอนนั้นเขาก็ออกมาดูแลแม่จนหายนะ

ในบ้านไม่มีใครดูแลหัวแตกสะโพกหัก

ทนไม่ไหวแล้วออกเลยละกัน

ชื่นชมมากถึงความกระตันอยู่

แล้วก็ให้กำลังใจผู้อำกับเจรกันเยอะเลย
ดิฉันก็ต้องยกย่องเขาเหมือนกันนะคะ

ก็คือจริงหลายคนอยากจะทำแบบนี้บ้าง

มันคืออนาคตมันคืออาชีพด้วยแล้วก็ยังไงล่ะ
ครอบครัวคือมันต้องจัดสรรเวลากันหนัก